มาตามกันเรื่องของราคาข้าวหน่อยค่ะ
เพราะว่าอินเดียเนี่ยเขามีการประกาศออกมาแล้วนะคะ

แน่นอนแหละมันจะส่งผลให้ราคาข้าวที่อยู่ในตลาดโลกเนี่ยปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น
โดยทางด้านของคุณชูเกียรติโอภาสวงศ์ค่ะ
นายกกิติมศักดิ์สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทย
เปิดเผยนะคะว่าผู้ค้าข้าวไทยทั้งผู้ส่งออกและโรงสีข้าวไทย
ก็มีความกังวลเกี่ยวกับกรณีที่ทางรัฐบาลอินเดียออกประกาศห้ามส่งออกข้าว
ซึ่งมีผลบังคับใช้ไปตั้งแต่เมื่อวานนี้ ยี่สิบ กรกฎาคมนะคะ
เนื่องจากอินเดียเนี่ยเป็นผู้ส่งออกข้าวรายใหญ่อยู่ในอันดับสองของโลก
คิดเป็นสัดส่วนมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการหยุดส่งออกข้าวดังกล่าว
จะส่งผลให้ตลาดข้าวโลกชะลอตัว และแน่นอนว่าตามมาด้วยราคาข้าวในตลาดโลกนั้นเพิ่มสูงขึ้น
ในส่วนของการส่งออกข้าวไทยก็จะได้รับผลกระทบไปด้วยนะคะ
โดยเฉพาะการกำหนดราคาข้าวที่อยู่ระหว่างการทำสัญญาซื้อขาย

ที่สำคัญอาจทำให้ราคาข้าวในประเทศจำเป็นต้องปรับเพิ่มขึ้นอีกไม่น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์

โดยตอนนี้ภาคเอกชนและหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง
ต้องเร่งหาวิธีการและตลาดใหม่ๆเพื่อชะลอการปรับราคาขึ้นในประเทศ
นอกจากนี้ยังมีปัจจัยเสี่ยงที่การเพาะปลูกข้าวไทยเอง
ก็ประสบปัญหาภัยแล้งในหลายพื้นที่ด้วย
คาดว่าปริมาณข้าวไทยในปีนี้อาจจะลดน้อยลงไปด้วยค่ะ